คดีที่น้องนักเรียนชั้นมหกนะคะผูกคอเสียชีวิต
แล้วก็ตำรวจก็ต่อยอดนะคะ
สืบไปจนถึงเจ้าของบัญชีม้านะคะ

ปรากฏว่าเป็นบัญชีของนางสาวดอกแก้ว

ซึ่งวันนี้ตำรวจคุมตัวฝากขังแล้ว
พร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ

ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ไปรุมสัมภาษณ์ไปทำข่าวในวันนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่านางสาวดอกแก้วเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรใดนะคะ

ซึ่งนี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจเขาคุมตัว
ไปฝากขังต่อสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
และคัดค้านการประกันตัวนะคะในคดีที่เกิดขึ้น
ก็เอาไปฝากขังสองข้อหาค่ะ
ช่อกงประชาชนและความผิดพรบคอมพิวเตอร์
คือเมื่อคืนนี้นะคะถูกสอบปากคำ
ตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงช่วงเช้า
ก็ยาวนานเลยค่ะค่อนข้างจะอิดโรย
ระหว่างคุมตัวไปศาลผู้สื่อข่าวพยายามถึงความรู้สึกนะคะ
แล้วก็อยากจะต้องการขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ก็ไม่ได้รับการตอบคำถามแต่อย่างใด
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตรงช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้ถ้าความจริงก็มีโอกาสที่จะ
ต่อสังคมให้สังคมได้เข้าใจตัวดอกแก้วนะครับ เสียใจไหมที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องเสียชีวิตเพราะเราอะฮะ
เนี่ยค่ะก็อิดโรยด้วยแล้วก็เหมือนกับก้มหน้าก้มตา
ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะคะทีนี้
จากการที่เขาไปตรวจสอบการโอนเงินของน้องพลอยเข้าบัญชี
มันจะมีไทม์ไลน์การโอนเงินผ่านธนาคาร
บัญชีม้าของนางสาวดอกแก้ววันที่สิบห้าก็คือวันที่น้องเสียชีวิตเนี่ย
สี่ครั้งด้วยกันนะคะตอนสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง
โอนแต่ละครั้งเนี่ยก็คือ ห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตอนบ่ายสองโมง
โอนเข้า สองพัน บาท เพราะฉะนั้นรวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีการโอนเงินจากบัญชีม้าของนางสาวดอกแก้วนี่แหละ
ไปบัญชีม้าแถวที่สองและแถวที่สามจนกระทั่งพบยอดเงิน
โอนไปยังบัญชีม้าแถวที่สี่ค่ะ สามหมื่น บาทและ สี่หมื่น บาท
มีการกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายห่างจากชายแดนสามกิโลเมตรในวันเดียวกัน
กับที่น้องโอนให้นางสาวดอกแก้วนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าแก๊งมิจฉาชีพกดเงินออกจากบัญชีม้าทันที
หลังจากที่เขาโอนเงินเข้าบัญชีม้าเลยนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจบอกด้วยนะฮะว่ามั่นใจนะครับ
อีกหนึ่งคนนะครับโดยทางพลตำรวจตรีชรินโกพัตตานะครับผู้บังคับการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้า
โอนเงินผ่านบัญชีม้าของนางสาวดอกแก้วครับ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่นครบาน
ทางตำรวจนครบานจะต้องประสานใน
ขออายัดตัวนางสาวดอกแก้วไปสอบสวนเพิ่มครับตำรวจนั้นจะขยายผลจากบัญชีม้า
สามคนที่ออกหมายจับไปแล้วโดยตำรวจครับ
ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวมั่นใจวันนี้จะจับได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งนะครับ
แต่ว่าอีกสองคนเนี่ยพบว่าหนีไปอยู่ที่จังหวัดแม่ห้องศรครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการติดตามนะครับส่วนคนกดเงินที่เป็นคนไทยขณะนี้อยู่ระหว่าง
ขอสารออกหมายจับครับพบว่ายังเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ยืนยันว่าจะขยายผลไปยังตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังครับไม่ได้จะจับแค่บัญชีม้า
และจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเป็นขบวนการพนันออนไลน์ครับ
อย่างที่เราบอกไปใช่ไหมอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะฮะตามข้อมูลของทางตำรวจเนี่ย
บอกว่าอยู่ฝั่งเมียนมานะครับต้องขยายผลให้ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มพนันออนไลน์
ขออีกคนครับที่ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ อยู่ในระหว่าง

หมดนะ

คำอย่างไรบ้างครับที่เปิดเผยได้ ก็เบื้องต้นที่สอบถามก็ก็ยังกึ่งรับกึ่งปฏิเสธแต่ว่าพอเราให้พนักส่วนสอบ สอบไปในเชิงลึกก็ก็รับแล้วนะครับว่าเขา เขาเขาได้เงินสามร้อยไม่ใช่ไม่ได้แล้วก็มีการสแกนใบหน้า เป็นการทำครั้งแรกของเขาหรือเปล่า เขาให้การอย่างนั้นนะครับแต่เราต้องตรวจสอบว่าคำให้การเขาเนี่ยมันจริงเท็จยังไง
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนที่นำเสนอไปนะ
นางสาวดอกแก้วมีการปฏิเสธนะครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีม้า
ล่าสุดวันนี้จากการสอบปากคำตำรวจบอกว่านางสาวดอกแก้วครับ
รับว่าเปิดบัญชีม้ารับเปิดบัญชีม้าแบบสแกนใบหน้าด้วยเงินสามร้อยบาท
และได้รับเงินจริงนะครับได้เริ่มใช้เป็นบัญชีม้าสิบตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากนี้ครับตำรวจจะขยายผล ไปยังเจ้าของบัญชีที่โอนเงินให้นางสาวดอกแก้วนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายรายอื่นครับที่โอนเงินเข้าบัญชีม้า
ทางตำรวจนั้นยังไม่ขอลงรายละเอียดนะครับว่าเป็นบัญชีเดียวกัน
กับกรณีของน้องพลอยที่เสียชีวิตไหมที่โอนให้กับทางนางสาวดอกแก้วนะครับ
สำหรับคดีดังกล่าวออกหมายจับไปแล้วสี่หมายรวมนางสาวดอกแก้วด้วยนะครับ
ทั้งหมดเป็นบัญชีม้าแถวหนึ่งถึงสี่ส่วนอีกหนึ่งหมายที่เป็นคนกดเงิน
ที่บอกเป็นคนไทยเนี่ยนะครับคาดว่าจะได้วันนี้ทั้งหมดมีความผิดในข้อหาร่วมกันช่อโกง
แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ครับ ค่ะ
เรื่องของผู้เสียหายที่โอนเงินเข้าบัญชีม้าที่มีชื่อของนางสาวดอกแก้วเนี่ยนะคะก็มีปรากฏตัวมาอีกหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจได้เรียกนะคะมาสอบปากคำนะคะที่สนห้วยขวาง คือเขาโอนเงินเข้าบัญชีเดียวกันเลยนะคะ
ชื่อบัญชีนางสาวดอกแก้วแก้วเจิมเป็นบัญชีเดียวกับเคสของนักเรียนชั้นมหกที่เสียชีวิต
เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตำรวจที่สนห้วยขวางนะคะก็ได้เชิญหญิงสาวซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายถูกหลอกนะคะโดยเพจ Facebook หลอกขาย ไอโฟน นี่แหละนะคะ
ก็ให้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะเขาแจ้งความเอาไว้เมื่อ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ก็สอบปากคำผู้เสียหายรายนี้กว่า๒ชั่วโมงเธอบอกว่าเธอซื้อโทรศัพท์ไอโฟน๑๒จากเพจเฟซบุ๊กอันนี้อีกชื่อนึงนะคะชื่อว่าเจนชอปโมบายซื้อ๒๐๐๐๐บาทแล้วเพจก็บอกอาพรได้ให้วางมัดจำ๕๙๙๐บาทพรรณรายเดือนเดือนละ๑๐๐๐เธอก็โอนค่ามัดจำไปผ่านบัญชีธนาคารนางสาวดอกแก้วแก้วเจิมบัญชีเดียวก
นะคะก็ยังถูกหลอกค่ะ โอนไปปุ๊บเขาบอกว่าเรา
ทำรายการผิดพลาด ให้โอนไปใหม่ คือเราก็รู้แล้วว่าเราโดนโกงเราก็เลย โทร
ยัดบัญชี แจ้งความ ใช่ค่ะมาแจ้งความที่

ตั้งแต่วันแรกที่โอนไปเลย ใช่ค่ะใช่ เราได้ยืนยันกับเขาไหมครับว่าการโอนเนี่ยมันโอนสำเร็จ
เขาบอกว่ามันไม่สำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้พิมพ์บันทึกช่วยจำ
ให้ถูกต้องครบคำที่เขาบอก
ตอนแรกไม่สงสัยเพราะว่าเราเอาชื่อเขานามสกุล
เอาเลขบัญชีไปไปเช็คใช่ไปเช็คก่อนแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นประวัติอะไรเลยค่ะ อืม ค่ะ นะครับ
คุณผู้ชมครับมันมีอีกที่หนึ่งนะฮะ
คือเคสของน้องพลอยที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ปรากฏว่าที่นครศรีธรรมราชมีผู้เสียหายแจ้งความครับ
นะครับคุณจิติมาอายุสามสิบสี่ปีครับเอาเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความนะครับ
บอกว่ามันมีเพจร้านผ่อนโทรศัพท์ร้านหนึ่งครับ
เข้าบัญชีนางสาวดอกแก้วแก้วเจิมผู้เสียหายมารู้ทีหลังว่า
อ้าว นี่คือชื่อบัญชีที่เป็นบัญชีม้าในคดีของน้องพลอยที่ถูกหลอกไปก่อนหน้านี้ครับ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าเพจที่ตนติดต่อซื้อขายมันเป็นคนละเพจนะ
กับที่น้องน้องพลอยเนี่ยโดนหลอกนะครับแต่ว่าบัญชีที่โอนเงินดาวเป็นชื่อเดียวกันครับ
ตนก็เลยเริ่มเอกใจครับคิดว่าแบบนี้โดนหลอกแน่นอนพอมาเห็นข่าวของเด็กนักเรียนชั้นม หก
แล้วชื่อบัญชีตรงกันคราวนี้อะอยู่เฉยไม่ได้ครับเอาหลักฐานมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับค่ะ
ซื้อขายอะไรครับผม iPad เหรอแล้วแล้วเราเราได้ของไหม แล้วเพจเพจอะไรอะเพจเดียวกันไหมกับที่น้องมอเขาถูกหลอกอะ ซื้อขาย iPad ค่ะ ไม่ได้ของค่ะ คนละเพจนะคะพี่แต่ว่าเป็นคนเดียวกันเลย บัญชีเดียวกันคนเดียวกันแต่ลักษณะเพจก็คือ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นบัญชีเดียวกัน
ครับตำรวจได้ข้อมูลมาแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวลองสอบเพิ่มเติมก่อนรวบรวมหลักฐานและส่งต่อให้ทางตำรวจไซเบอร์นะครับ
ค่ะอันนี้คืออยู่ทางโซนใต้นะคะที่เป็นเหยื่อแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็มีทั้งคนที่ถูกหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีม้า
แล้วก็ไปหลอกเหยื่ออีกทีนึงเพราะฉะนั้นมีผู้เสียหายในอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือถูกเอาทะเบียนบ้านไปสวมรอยนะคะ
กับคุณขาย ไอแพด ให้กับคุณจักรพันธ์ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
เงินซื้อไอแพดกับร้านนี้เรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้ของอะค่ะ
ทีนี้คุณจักรพันธ์เนี่ยตามมาถึงที่เลยนะคะที่จังหวัดพยาว
จนกระทั่งมาเจอกันกับคุณกรกนกถึงได้รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ย
ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพทั้งคู่ค่ะคุณกรกนกบอกโอ้โหเสียใจค่ะ
ว่าบ้านของตัวเองกลายเป็นว่าไปเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพ
แล้วก็ถูกตราหน้าว่าเป็นคนโกงทั้งที่ตัวเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกันค่ะ
ครับ ใช้ที่อยู่ที่ทางเพจนะคะเขาลงเป็นชื่อที่อยู่หนู
เขาก็พยายามติดต่อหนูมาบอกว่าที่อยู่ที่เนี่ยเป็นคนโกงบ้านหลังนี้โกงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่รวมผู้เสียหายเนี่ยค่ะเขาส่งให้ทุกคนเลยค่ะว่าร้านอยู่ตรงพยาว
อยู่ตรงนี้ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเป็นบ้านหนูตอนนี้ก็ยังเสียใจอยู่บ้างค่ะ
เพราะว่าเหมือนว่าเราถูกตราหน้าไปแล้วว่าเราไปโกงเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะเหยื่อก็มีหลายรูปแบบนะคะทั้งคนที่ถูกสวมบางวันก่อนก็มีเจ้าของร้านค้าใช่ไหมคะอันนี้เจ้าของบ้านถูกสวมทะเบียนนะคะ